รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้สั่งให้กรมส่งเสริมสหกรณ์แก้ปัญหาตั๋วปุ๋ยล่วงหน้าที่ยืดเยื้อมานานให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้
หลังจากที่ได้สร้างความเสียหายไปนับพันล้านบาทนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสากรได้กล่าวถึงความคืบหน้า
กรณีที่มีการเวียนขายตั๋วปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดล่วงหน้าทำให้เกิดความเสียหายต่อสหกรณ์ที่เป็นปัญหายืดเยื้อมาตั้งแต่ปี
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาท
โดยสามารถแก้ไขแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ส่วนอีกกว่า หกร้อย ล้านบาทที่เหลือจะแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้
ซึ่งผมประกาศไปแล้วนะครับว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเรื่องนี้ต้องเคลียร์ให้ได้ แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาผู้รับผิดชอบด้วย นะครับ ตัวผู้จัดการสหกรณ์ที่ทำให้ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะต้องมารับผิดชอบนะครับ อีกอีกชั้นหนึ่งก็คือสหกรณ์จังหวัดจะต้องไปกำกับดูแล
สำหรับแนวทางแก้ปัญหาก็คือให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ประสานบริษัทส่งปุ๋ยมาตามหน้าตัวปุ๋ย ให้ครบเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในกำหนดเวลา หากไม่สามารถส่งปุ๋ยได้ ให้ทันจะยกเลิกสัญญาแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย ในกรณีปุ๋ยไม่มีคุณภาพก็จะเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ และหากพบว่ามีข้าราชการร่วมทุจริตต้องตรวจสอบและลงโทษตามกฎหมายทันที ส่วนกรณีปุ๋ยปลอมที่เอาสารปรับปรุงดินไปขายเกษตรกร อ้างว่าเป็นปุ๋ย ล่าสุดกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดำเนินการฟ้องร้องคณะกรรมการ
ชุดเก่าของสหกรณ์ที่มีปัญหาเพื่อเรียกค่าเสียหายทั้งหมดครับ